มีหญิงสาวท่านหนึ่งนะครับเขาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
เพื่อจะเตือนกับคนที่สนใจไปเพ้นเห็นหน้าเพ้นก็คือระบายวาด
ใช่คือไปทะเลปกติเนี่ยทำกันหมดอะ
คือบางคนมันคล้ายเหมือนกับการศักดิ์แต่มันอยู่แค่สัปดาห์เดียวไง
เห็นหน้ามันเป็นพืชสมุนไพรนะฮะแถวอินเดียเขาจะนิยมนะครับ
เขาก็เอามามาส่วนผสมแล้วแล้วก็มาเพ้นมาวาดลวดลายอยู่สักพักนึงอะนะ
ใช่ประมาณสัปดาห์นิดแล้วก็เริ่มลอกแล้วค่ะ

ใช่มันก็จะออกอมน้ำตาลนิดนิด อ่า
นะครับทีนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพที่แขน
ระบุว่าเกิดอาการแพ้จนเป็นตุ่มใสพองปวดแสบปวดร้อน
จากการเพ้นเฮนหน้าบนเกาะเสม็ดเกาะเสม็ดอยู่ที่จังหวัดระยอง

ตามชายทะเลก็จะมีพวกรับเพ้นอะไรพวกนี้เยอะ

มันต้องมีค่ะเพราะว่ามันต้องใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหม
มีเสื้อคลุมนิดแล้วมันก็จะเห็นแบบเออบางทีเราก็อยากจะมีลวดลายบ้าง

ใช่ค่ะจะเป็นอมน้ำตาลหน่อยคือมันจะไม่ได้เป็นสีดำหรือว่าสีหมึกสีแบบ
หลายสีอย่างนั้นแฟนตาซีไม่มีใช่ไหม

ก็ปรากฏว่าเขาปวดแสบปวดร้อนพองอย่างนี้นะครับเกิดอาการแพ้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปคุยกับคนที่โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ชื่อว่าคุณพนิดาพดุงวิเชียน
เล่าว่าเมื่อช่วงสงครานที่ผ่านมาเธอกับครอบครัวเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง
ก็เห็นว่าเออก็ดีนะครับแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนที่อยู่ที่เกาะเสม็ดด้วย
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจึงตัดสินใจเพ้นสองจุดด้วยกัน
คือที่ต้นแขนข้างขวากับที่ข้อเท้า
ปรากฏว่าพอเพ้นเสร็จผ่านไปแค่หนึ่งคืนเท่านั้นเช้ามาอีกวันหนึ่ง
รู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่รอยเพ้นบริเวณต้นแขน
แล้วก็ยังสังเกตเห็นว่ามีตุ่มน้ำพองใสขึ้นมาอีกหลายจุดนะครับ
เสิร์ฟในร้านอาหารบนเกาะเสม็ดก็มาเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็อาจจะเกิดจากการแพ้ก็ได้
เพราะว่าเคยมีนักท่องเที่ยวเกิดอาการลักษณะแบบนี้หลายคนเหมือนกัน
และยังบอกอีกว่าเดี๋ยวนี้คนเพ้นเฮนน่า มักไม่ใช้เฮนน่าแท้ไง

มันเป็นพืชสมุนไพรที่มันต้องเป็นของแท้

เพราะของแท้มันจะไม่ชัดมันจะไม่จัด

เออมันก็ไม่ได้จางไม่ได้จืดเลยนะ
เจ้านี่บอกเอาคาร์บอนมาผสมก็มี

เดี๋ยวลองฟังเสียงที่ผู้ที่เขาได้แชร์เรื่องราวเนี่ยเขาเล่าให้เรา
ก็เคย paint มาก่อนแล้วปีแบบหลายหลายปีมาแล้ว เราก็ไปทีไรเราก็เล่น paint สนุกอยู่แล้วใช่ป่ะคะก็เลยโอเคอะคราวนี้ก็ตั้งใจจะอุดหนุนเขาแหละ ก็เลยอะมา paint หน่อยเลือกลายเลือกอะไรกัน ก็เลย paint ตอนวันที่ สิบสี่
ก็ไม่มีอะไร แต่แค่รู้สึกว่าพอตอน paint เนี่ย
แค่รู้สึกว่าเอ๊ะมันแสกกว่าปกติที่เราเคย paint

โอเคก็จนผ่านไปจนพอมันแห้งเราก็ลอก
ลอกหมึกลอกอะไรออกไปตามปกติใช่ป่ะคะ
เสร็จพอวันรุ่งขึ้นเราตื่นเช้ามา
เราก็จะทาครีมกันแดดลงจากห้อง
ปรากฏพอทาครีมกันแดดปุ๊บมือพี่ก็ลูบไปโดนอันเนี้ย

เจ็บปุ๊บเราก็เอ๊ะนึกว่ามือเรามีเสี้ยนตำอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏที่มือก็ไม่มีก็เลยมาพลิกดูตรงแขน
ก็ยังไม่เห็นอะไรเพราะห้องมันมืดใช่ไหมคะ

เราก็นึกว่าไอ้ที่สีที่เราลอกเมื่อวานอะเรายังลอกออกไม่หมด
เราก็เลยหยิบเนี่ยแล้วก็ดึงออกมาอุ้ย
ตายแล้วเจ็บกว่าเดิมเพราะว่ามันกลายเป็นหนังหลุดออกมาเลย
พี่ก็ยังไม่คิดอะไรอีกก็นึกแค่ว่า
เออก็ไม่นึกอะไรนึกแค่ว่าตายแล้วเดี๋ยวลายฉันขาด

จนพอลงมาข้างล่าง เด็กเสิร์ฟเห็นอะไรอย่างเงี้ย
พอลงมาข้างล่างเราถึงเห็นตุ่มว่ามันมีตุ่มน้ำพองๆอะ
ตุ่มน้ำใสๆเนี่ยอีกสี่ เจ็ด แปดตุ่มขึ้นตามตามตามลาย
เด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารก็บอกอุ๊ยตายแล้วพี่สงสัยพี่แพ้แหงเลย
เพราะมันเคยมีคน paint แล้วแพ้
มีพวกเด็กฝรั่งอะไรเงี้ยมา paint แล้วแพ้เยอะมากต้องไปอนามัยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็แบบตาย ยังไงวะเนี่ย

แล้วก็คนก็พอแพ้เสร็จคนมารู้ว่ามันแพ้เขาก็เลยมาบอกแล้วว่าเนี่ย
แต่เขาก็ผสมสารให้มันดำขึ้น
ให้มันดำขึ้นแล้วก็ให้มันอยู่ติดทนนานมากขึ้น
ซึ่งซึ่งเราก็รู้ข้อมูลมาตรงนั้น
แล้วก็ แล้วใจพี่เนี่ยก็แบบ จริงๆไม่ได้อยากจะออกมาพูดนะว่าเฮ้ยเราไปอะไรยังไง
แต่แค่รู้สึกว่าจริงมันอันตรายสำหรับคนที่ไม่รู้
แล้วเกิดไปเพ้นตรงหน้าไปเพ้นตรงจุดที่มันบอบบางกว่านี้
มันอันตรายถ้าเกิดมัน มันขึ้นเยอะเป็นลายใหญ่ขึ้นเยอะเนี่ย
มันจะมันจะเป็นผลเสียกับกับคนที่พี่เพลง
คุณพนิดาก็บอกว่าก็เป็นห่วงไงเพราะว่าทีแรกก็ไม่อยากจะโพสต์เท่าไหร่อะนะ
แต่เห็นว่าเด็กก็เพ้นกัน

หรือบางทีถ้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาทำที่บ้านเรา

หรือแพ้ตอนอยู่ที่บ้านเรานี่แหละเขาจะหาว่า
แหมทำไมเราไป เอาของไม่ดีไปไปเพ้นให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ทางสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยก็เคยระบุเอาไว้นะครับว่า
ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะเห็นข่าวคนที่แพ้นะครับ
แต่ปัจจุบันพบว่ามีคนแพ้เยอะขึ้น
เพราะมีการผสมสีให้เกิดความคมชัดให้มีสีเข้มมากกว่าสีที่มาจากธรรมชาติ
ซึ่งจะทำให้เกิดการแพ้สารเคมีได้อย่างเช่นมีผื่นคันตุ่มน้ำใสเป็นรอยดำที่ผิวนะครับ
ก็ต้องดูว่าถ้ามีลักษณะคมชัดเข้มสวยงามเนี่ยส่วนใหญ่จะผสม ผสมสารย้อมผมนะฮะ
มันก็จะไม่ค่อยแพ้ อืมก็ต้องระวังตรวจ สอบกันด้วยนะคุณผู้ชมบางทีไปทะเลอะก็มีอารมณ์อยากจะเพ้นกับเขาอะให้มันเป็นแบบเข้ากับบรรยากาศก็ต้อง ระมัดระวังอ่า ครับครับ